คุณผู้ชมคะในช่วงวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มีหลายอาชีพที่เขาไม่ได้หยุดไปด้วย
มีคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาตั้งแต่วันที่ สามสิบ แล้วบอกว่า

แต่ก็มีความสุขนะได้ทำงานเป็นพยาบาล
อ๋อเนี่ยเขาไม่ ได้หยุด อืม

นิวซีแลนด์ก็ไป อเมริกาก็ไป ญี่ปุ่นก็ไป วัดก็ไป

รายงานสดเข้ามานำเสนอคุณผู้ชมนะคะ

ทีนี้มาดูค่ะว่ามีอาชีพไหนที่ต้องทำงานกันบ้าง

วันหยุดยาว สี่ วันช่วงเทศกาลปีใหม่
หลายคนเลือกเดินทางกลับภูมิลำเนา
หรือไม่ก็เดินทางไปท่องเที่ยวสัมผัสอากาศที่สุดแสน

แต่บางอาชีพโดยเฉพาะงานบริการ
อย่างอาชีพพนักงานขับรถโดยสาร

เพื่ออำนวยความสะดวกให้คนเดินทาง
พนักงานขับรถโดยสารบริษัทขนส่งยอมรับว่า

ต้องปฏิบัติหน้าที่รับส่งผู้โดยสารไปยังจุดหมายปลายทาง
ในทุกเทศกาลวันหยุดยาว ช่วงเทศกาลนี้มันเขาไม่ให้หยุดอยู่แล้วครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะเจ้านายก็จะให้เราวิ่งบริ
ชนหลังจากปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ไปแล้ว ถึงจะได้ ให้เปลี่ยนพักผ่อนครับ ก็มีพอก็รอเปลี่ยน แต่ช่วงเทศกาลนี้ก็ต้องช่วยกันก่อน ช่วยบริการประชาชนผู้โดยสารส่งจุดส่งเขาถึงจุดหมายปลายทาง ให้ถึงความปลอดภัยครับ ทุกที่ครับ เช่นเดียวกับพนักงานเติมน้ำมันหรือเด็กปั๊ม

นักเดินทางที่มากกว่าปกติ
ทุกปีเพราะปั๊มนี่ปิดไม่ได้ ปิดแล้ว ไม่มีรถไม่มีไม่มีลูกค้าจะไปเติมน้ำมันที่ไหนได้

ส่วนร้านสะดวกซื้อที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันปิด
แต่ละสาขาอาจมีกะเวลาเข้าของพนักงาน
อย่างพนักงานร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
แม้อยากจะกลับบ้านเพื่อไปหาครอบครัว
แต่เลือกที่จะทำงานในช่วงเทศกาลปีใหม่
เพราะด้วยค่าแรงที่เพิ่มขึ้นถึงสองเท่า
รู้สึกอยากกลับบ้านนะ อ่าฮะ

ช่วงเทศกาลปีใหม่เงี้ยมันจะได้สองแรงไงคะ

ปิดท้ายด้วยสายวิชาชีพที่เปรียบดั่งพิราบขาว

ทำหน้าที่รายงานสถานการณ์ต่างๆสู่สาธารณชน คือสื่อมวลชน

มานำเสนอข่าวให้ประชาชนได้รับทราบ
เพราะว่าข่าวมันไม่มีวันหยุดอะค่ะ
แล้วก็ข่าวต่างประเทศมันก็มีไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆ

ทั้งข่าวที่มีการปีใหม่ตามสถานที่ต่างๆ
ก็ได้เอาบรรยากาศมาให้คนได้ดู
ที่บ้านก็ รับได้ค่ะ

แต่ทุกคนใจเดียวกันคือรักงานบริการ

ให้ข้อมูลกับนักเดินทางทุกคนอย่างดีที่สุด